ดูเรื่องการปรับปรามยาเสพติดบ้างนะคะตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติด
สภ.หัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเขาไปตรวจสอบในหอพักสห
เพราะว่าตั้งตัวเป็นทั้งผู้ค้าแล้วก็เป็นผู้เสพยาเสพติดด้วย
เราไปดูช่วงที่ตำรวจค่ะเขาขอเข้าไปตรวจค้นในหอพักนี้กันเลยค่ะ
หลังจากที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสืบทราบและมีหลักฐานชัดนะคะ

รวมทั้งเสพเองด้วยนะคะโดยให้ลูกน้องเนี่ย
เป็นคนจัดการทั้งหมดขณะไปตรวจค้นตำรวจควบคุมตัว
จากการตรวจค้นในห้องพักหมายเลขสองศูนย์ห้าซึ่งเป็นห้องพักส่วนตัวของนางสาวนฤสรเนี่ยแหละ
รวมทั้งห้องพักหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดซึ่งเป็นห้องพักว่าง
และที่บ้านพักคนงาน ตำรวจน่ะนับรวมแล้วนะคะ
เจอยาบ้าที่ซุกซ่อนไว้ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เม็ด ไอซ์น้ำหนักรวม สามจุดห้า กรัม
โดยนางสาวนฤสรเจ้าของหอพักยอมรับว่าตัวเองและสามีเนี่ย
อยู่กินกันมาสิบปีแต่เพิ่งรู้ว่าสามีค้ายาเสพติดในช่วงสองปีที่ผ่านมา
ว่าอย่างนั้นนะคะเข้ามาร่วมค้ายาไปกับสามีด้วย
โดยเป็นคนเก็บยาบางส่วนไว้ขายและไว้เสพมีลูกค้าทั้งคนที่เช่าห้องและลูกค้าทั่วไปด้วยค่ะ
นอกจากนี้ตำรวจยังจับกลุ่มนายนิคมมานะและนายธีรพงศ์จันทสุริวงศ์
เป็นลูกน้องคนสนิทที่ทำหน้าที่ซื้อขายยาเสพติดไปดำเนินคดีด้วย โดยควบคุมตัวทั้งหมด
ดำเนินคดีทั้งข้อหาจำหน่ายและเสพยาเสพติดส่วนนายทพัฒน์สามีเจ้าของหอพักเนี่ย
ตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ